ค่ะ อ่าส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้ปกครองนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
แล้วไปถูกครูพระตบหน้าเพราะไม่พอใจ
ที่เด็กไปเรียกครูว่าไอ้เบิร์ตค่ะ
กับแม่ของน้องเบสอายุ สิบสอง ปี เป็นนักเรียนชั้นป หก นะคะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่บางบ่อสมุทรปราการ
พาน้องไปร้องกับผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่าครูคนนึงนะคะชื่อเบิร์ตก็เรียกกันว่าครูเบิร์ต
สอนวิชาภาระศึกษาเอามือตบหัวใบหน้าปากแล้วก็กระชากคอเสื้อของลูก
เด็กก็ทำให้ดูนะคะแล้วก็บังคับให้ลูกเนี่ยนั่งกับพื้นแล้วเอามือตบซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ผลของการทำแบบนี้ทำให้น้องเบสเนี่ยนะคะมึนหัวใบหน้าปากหน้าอกเนี่ยมีรอยช้ำ
คือ ที่ครูทำแบบนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่าน้องเบสเนี่ยคุณแม่บอกว่าเอาลูกตะก้อจากบ้านไปเล่นที่โรงเรียน
แล้วก็ให้เพื่อนยืมเล่นครูมาเห็นครูคิดว่าลูกตะก้อเป็นของโรงเรียนก็ยึดไป
เด็กก็รอจนถึงเลิกเรียนก็ยังไม่ได้คืนก็เลยกระวนกระวายแล้วเล่าให้เพื่อนฟัง
แล้วระหว่างเล่าเนี่ยก็เรียกครูว่าไอ้เบิร์ต
มันจะมีจุดจุดระหว่างด้วยนะแต่ไม่รู้ ว่าอะไรนะ อ่า
ไม่รู้เหมือนกันเด็กก็คงเล่าด้วยอารมณ์ ใช่ไหมคะ ด้วยอารมณ์เด็กอะ
พอมีนักเรียนคนรุ่นน้องปห้าได้ยินเอาเรื่องไปบอกครู
ครูได้ยินครูโมโหก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ในตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยพี่สาวของน้องเบสอายุสิบสี่ปีเห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
ก็ท้าให้ไปฟ้องพ่อแม่ด้วยค่ะ
พ่อของน้องเบสนายสุภรักษ์เนี่ยบอกว่า
พอรู้เรื่องนี้เนี่ยตนเองก็ไปพบรองผอโรงเรียนแล้วไปพบครูเบิร์ตด้วย
ครูเบิร์ตอ้างว่าที่ทำไปเนี่ยแค่เอามือไปแปะหัวแปะหน้าน้องเบาๆเป็นการสั่งสอนเท่านั้น
ซึ่งพ่อบอกมันขัดแย้งกับสิ่งที่ลูกบอก
แล้วยังไม่มีคำขอโทษใดจากครูเบิร์ตด้วยรวมถึงโรงเรียนเอง
ก็ไม่มีมาตรการลงโทษครูด้วยนะคะ
แล้วไปขอดูกล้องวงจรปิดของโรงเรียนค่ะ
คือก่อนหน้านี้ไปขอแล้วแล้วโรงเรียนไม่ให้ดูแต่วันนี้ให้ดู
แต่ภาพที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกมองอะไรไม่ค่อยชัด อ่า
มันอยู่ไกลนะคะแล้วก็เห็นแต่ครูเนี่ยตรงมุมกล้องเนี่ยใส่เสื้อสีแดง
ก็นั่งสอนนักเรียนอยู่กลางสนามช่วงเกิดเหตุเนี่ยมันก็มีต้นไม้บังสายตาด้วย
ก็เลยเห็นเหตุการณ์ไม่ค่อยชัดนะคะแต่แม่กับพ่อเนี่ยบอกว่า
ลูกเขาป่วยเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวมา สี่ห้า ปีต้องรักษาด้วยคีโม
ก็อาจจะทำให้มีผลทำให้อารมณ์หงุดหงิดโมโหได้
แล้วครั้งนี้ถูกยึดตะกร่อไปไปพูดกับเพื่อนแต่กลับมาถูกครูทำร้ายร่างกาย
แม่มองว่านี่เป็นการลงโทษที่เกินกว่าเหตุทำให้ตอนนี้เด็กหวาดกลัวไม่กล้าไปโรงเรียนค่ะ
กลัวว่าครูจะมาทำร้าย และจะมาข่มขู่ครับ เลยไม่อยากไปโรงเรียนครับ แล้วอายด้วยครับว่าจะมานินทา
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนอ้างว่าติดประชุมนะคะไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ
แต่ก็ให้ข้อมูลว่าได้สอบสวนข้อเท็จจริง

ตำรวจก็จะเรียกเด็กและผู้ปกครองมาสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ
วันพุธที่จะถึงนี้แล้วหลังจากนั้นก็จะเรียก
คู่กรณีมาสอบสวนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครูเบิร์ตในฐานะที่เราชื่อเหมือนกันใจเย็นๆนะใจเ